คุณผู้ชมครับในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม
ก็จะมีปุ่มในการที่ให้ท่านไปกด
ทั้งเรื่องของปุ่มทบทวนสิทธิ์
ทั้งเรื่องของปุ่มสละสิทธิ์
สละสิทธิ์นั้นหมายถึงบางท่านที่อาจจะได้เงินไปแล้ว
เกณฑ์ไปแล้วเงินโอนให้ท่านไปแล้วด้วยซ้ำ
แต่ว่าท่านอยากสละสิทธิ์
ท่านก็สามารถส่งเงินคืนให้คลังได้

แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งคือยกเลิกการทบทวนสิทธิ
เพราะตอนนี้นะมีคนยื่นทบทวนสิทธิ์สามล้านหนึ่งแสนคน
และมีคนไปกดปุ่มยกเลิกการทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับ

และมีพนักงานรัฐวิสาหกิจ
กดปุ่มยกเลิกทบทวนสิทธิ์ให้ด้วย
เก้าร้อยกว่าคนวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
คนรัฐวิสาหกิจแห่สละสิทธิ์คืนเงินเยียวยา

ได้รับเงินเยียวยาผ่านเกณฑ์ตรงนี้

ว่ากระทรวงการคลังตรวจสอบไม่ดีหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าเป็นรัฐวิสาหกิจด้วย

เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ
ของพนักงานรัฐวิสาหกิจนี้นะครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

สวัสดีครับที่จริงอันในภาวะอย่างนี้เนี่ย

เราไม่ควรจะมาจับผิดซึ่งกันและกัน
แต่ว่ากรณีที่คุณบุ๊กพูดไปเมื่อสักครู่
ว่ามีพนักงานรัฐวิสาหกิจ

ไปกดปุ่มคืนเงิน

คนนี้ไปลงไปลงทะเบียนทั้ง
ทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ย

เพราะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
เขาประกาศให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้ว

อ้าวแล้วระบบคัดกรอง

ก็ขนาดว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปลงทะเบียนว่าเขาเดือดร้อน

เพราะพ่อแม่ไปลงทะเบียนไว้ว่าเป็นเกษตรกร
มันก็เด้งออกมาว่าเป็นเกษตรกรรับไม่ได้
บางคน ขี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไปโรงเรียน
กศนไว้ด้วยการศึกษานอกโรงเรียน
อ้าว แล้วทำไมกรณีพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ตั้งเยอะแยะ ไปลงทะเบียน
ทำไมตัวเลขมันไม่เด้งขึ้นมาหรอก
ว่าคุณเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ รับไม่ได้
ทำไมปล่อยให้มีการโอนและรับเงินกันได้
อันนี้แหละประชาชนแคลงใจ
ฉะนั้นก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า

ส่วนพนักงานรัฐวิสาหกิจ
เราไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ที่ไปรับเงินและโอนเงินเนี่ย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัววันนี้ว่าเก้าร้อยคน รัฐวิสาหกิจ แห่สละสิทธิ์เยียวยาเนี่ย
เป็นคนที่เขาสละสิทธิ์
แต่ว่าได้รับมาแล้วยังไม่สละสิทธิ์เนี่ย
ผมว่าไม่รู้มีอีกเท่าไหร่

คนพวกนี้ ประหลาดครับ
คือเขาบอกชัดเจนว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ข้าราชการข้าราชการบำนานเนี่ยรับไม่ได้

คุณโดยเฉพาะพนักงานและวิสาหกิจ

คุณยังมีสวัสดิการอะไรต่างเหมือนเดิม

แล้วคุณไปลงทะเบียนได้ยังไง

คืนเปล่าๆไม่ไม่พอหรอก
คุณควรจะถูกดำเนินคดีด้วย
เพราะถือว่าคุณแจ้งหลักฐานเท็จ
คุณปลอมแปลงเอกสาร
คุณไปแย่งสิทธิของประชาชนที่เขาเดือดร้อนจริงเนี่ย
ไปอีกตั้งเท่าไหร่ที่
เขาเขาไม่ได้เงินเพราะคุณไปแย่งสิทธิเขา
คุณไปแย่งสิทธิ์คนยากคนจน
ต้องใช้คำว่าร้ายยางอาย
เขาลำบากกันจะตายอยู่แล้ว

คุณยังมีอยู่มีกินรับเงินเดือน
จากรัฐรับสวัสดิการรับโบนัส
ไม่มีอะไรกระทบเลยแล้วคุณไปแย่งสิทธิ์เขา
ทำให้คนจำนวนหนึ่ง
ต้องหายไปก็เพราะคุณไปแย่งเขา

ในการแจ้งข้อมูลเท็จครับ
หลังยักยอกเยียวยาเนี่ยผมคิดว่า
เรื่องนี้ควรจะเป็นคดี
รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้เป็นเงินงบประมาณแผ่นดินด้วย
ควรจะดำเนินคดีอย่างจริงจังครับ

คนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้

ก็น่าจะตามต่อว่าจะเป็นยังไง

แยกข้อมูลเนี่ย อันนี้ก็ยังงง
ว่าทำไมข้อมูลของรัฐวิสาหกิจ

ที่ข้อมูลของประกันสังคม

ข้อมูลจากฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
คุณไม่มีสิทธิ์เพราะคุณอยู่ในหมวดไหนรู้หมด
แต่พอเจอหมวดของการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
อีกประเด็นหนึ่งที่ขอนำมาขีดเส้นใต้วันนี้หน่อยนะ

อยากจะพูดถึงเรื่องของอสมครับ
ทำให้คนไทยได้รู้จักได้ทราบซึ้ง
ได้เห็นความสำคัญของอสม.
ว่ามีบทบาทหน้าที่ยังไง
ที่จริงเนี่ยอสมชื่อเต็มว่า
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ก่อตั้งก่อเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วครับ
นี่ก็สี่สิบสามปีแล้ว สี่สิบสามปีแล้ว
มันก่อเกิดกสมก่อเกิดขึ้นมาคู่ขนานกับการปฏิวัติระบบสาธารณสุข
แล้วก็ ความหมายที่แท้จริงของอสมยุคเริ่มแรกนั้นคือ
เป็นผู้อาสาสร้างสุขให้คนไทยในครอบครัว
เสมือนเป็นเพื่อนบ้าน เสมือน เป็นเพื่อนบ้าน

นักวิชาการ ชื่ออาจารย์สง่าดามาพงศ์

ว่า รากเหง้าของอสม มาจากฐานราก
วัฒนธรรมความเป็นเครือญาติ

ความแบ่งปันการเสียสละ
การเป็นจิตอาสาจิตเมตตา
ก็เลยทำให้อสมอยู่ยงคงประพันธ์มาเกือบห้าสิบปี
ในขณะที่หลายประเทศที่มีระบบ

มาจนถึงวันนี้เรามีอสมอยู่ทั่วประเทศ
ล้านกับสี่หมื่นคนครับ
สมได้ชื่อว่าเป็นกองทัพนักสร้างสุขภาพ
เป็นพลังด้านสุขภาพที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
ผมขออ้างอิงเอาข้อมูลจากอาจารย์สง่าดามาพงศ์

ท่านบอกว่าหลังโควิดหนึ่งเก้าหยุดระบาด
เราต้องเปลี่ยนทิศทางความคิดใหม่
ในการสร้างบทบาทอสมให้เน้นการส่งเสริมสุขภาพ

มากกว่าการให้อสมเล่นบทบาทหนักในการแก้ไขปัญหา
และรักษาโรคหรือตั้งรับกับปัญหา
โควิด สิบเก้า ไม่ใช่โรคสุดท้ายที่จะเป็นอุบัติโรคใหม่
แต่บทเรียนนี้เราคงไม่ได้มองและชื่นชมคุณค่าของอสม.
แต่เราจะช่วยอสมให้ครองงานอย่างมีความสุขได้ยังไง
ความดีงามที่อสม ได้รังสรรค์ไว้กับแผ่นดินนี้
มิสามารถ ตีค่าออกมาเป็นมูลค่าและตัวเงินได้
แต่ความมีคุณค่าของอสมควรจะถูกสรรเสริญ
คงไม่ผิดจากความจริงมากนักที่จะกล่าวว่า อสมคือนักสร้างสุขมวล
นักสร้างสุขให้มวลไทย ที่มีความยิ่งใหญ่มากพอที่จะเป็นครู
ผู้สอนสังคมไทยให้ปรับกระบวนการทัศน์
ในการพัฒนาประเทศด้านสุขภาพและสังคม
จนกลายเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าแก่สังคมทั่วโลก
ขีดเส้นใต้วันนี้ ผมขอ มอบบทกลอนบทหนึ่ง ถึงชาวอสมนะครับ
กว่าสังคมจะมองเห็นเป็นคุณค่า ก็ต่อเมื่อโควิดมาเขย่าขวัญ
วันวิตก กังวลสารพัน เพราะไม่รู้เท่าทันประการใด

เยี่ยมมาบอกเล่า มาแนะนำปัดเป่าเอาใจใส่
ตลอนสู่บ้านต่อบ้านเมื่อผ่านไปก็ภูมิใจว่าได้ช่วยประชาชน
เธอคือกองทัพนักสร้างสุขภาพ กระจายตัวซึมซาบทุกแห่งหน
หน้าที่เธอคือหน้าที่ต้องอดทน เขียนกวีแด่ทุกคน

กันอีกสักนิดได้ไหม

รธก็เก็บ เจ็บก็ลืมไปสักวัน
เดินไปสู่วันนั้นที่งดงาม
ยิ้มให้กันอีกนิดได้ไหม
เก็บอะไรในใจไว้ก่อน
กำลังใจเพื่อดวงใจที่อ้อนวอน
แค่เราสองพารักให้ผ่านไป
ให้รักเรายิ่งใหญ่
และเราพารักนั้นไปให้ไกลสุดสายตา นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการชื่นชมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ที่ทำงานอยู่ทั่วพื้นที่ของประเทศไทยเลยนะ
ลุยเข้าไปในพื้นที่ชุมชนไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ต้องถูกกักตัว

เหมือนกันถือว่าเป็นผู้ที่ทำงานหนักมากนะ
แสนกว่ารายในประเทศไทยสำหรับอสมนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังคงทำหน้าที่ต่อแน่นอนนะคะ